พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
ประธานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันกี่พ้า
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการนโยบาย
ในการจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้า
เสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน
ที่สนามกีฬาขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
โอกาสนี้ประธานของที่ระลึกแก่กรรมการตัดสิน
รวมถึงผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน
และประทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน สิบเอ็ด รายการ อาทิรางวัลชนะเลิศรายการอีเวน ผู้ชนะเลิศสุดยอดผู้ดูแล
ประเภทบุคคล ได้แก่พันเอกเฟื่องวิทย์อนิรุทธเทวา รางวัลชนะเลิศรายการศิลปะการบังคับม้า
ได้แก่อริณัฐฐาชวตานนท์
และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง
ได้แก่กรธวัฒน์สำราญ

เพราะว่าปกติมาจะมีอาการกลัวกับเครื่อง
แต่ก็หวังว่าโดดให้ครบก็พอครับที่โดดคอร์สวันนี้ครับ
มันก็ค่อนข้างยากแล้วสถานที่อะไรมันอลังการมากครับวันนี้
ถือว่าโดนตามเป้าครับ
ผู้ชนะคือทีมหน่วยม้าทรงประจำพระองค์
ผู้ชนะได้แก่ทีมหน่วยม้าทรงประจำพระองค์เช่นกัน
ซึ่งสองรางวัลนี้ได้บรรจุเป็นการแข่งขันในระดับประเทศเป็นครั้งแรก
ดังพระประสงค์ของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
เพื่อยกย่องเชิดชู และเพิ่มพูนทักษะความรู้ของผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของกีฬาขี่ม้า
พร้อมๆกับการเก็บคะแนนสะสมเพิ่มของบรรดานักกีฬา
ก่อนที่จะไปแข่งขันในสนามต่อไปให้จบภายในช่วงต้นปีหน้า
เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์